คุณผู้ชมครับการเสียชีวิตของอดีตพระเอกชื่อดัง
อย่างคุณอาอโนชาวยอดบุตรนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี
เป็นเจ้าชายนิทาหลังจากไปถ่ายละครไปถ่ายภาพยนตร์
แล้วเกิดอุบัติเหตุตกจากรถยนต์
จนทำให้เป็นเจ้าชายนิทรามาโดยตลอด
แล้วก็ทางพี่สาวดูแลมาโดยตลอดนะครับ
เรื่องนี้นะครับในส่วนของการพูดถึงกฎหมายสุขภาพแห่งชาติ
ที่มีเนื้อหาให้ผู้ป่วยสามารถแจ้งความประสงค์
ไม่ขอรับบริการทางสาธารณสุข
เพื่อไม่ยืดเวลาการเสียชีวิตออกไป
แต่ว่ามุมมองของสังคมจะมีการปฏิบัติต่อเรื่องนี้อย่างไร
ไปติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

การจากไปการเสียชีวิตของอโนชาวยอดบุตร
ได้ทิ้งอะไรไว้ให้สังคมไทยได้ขบคิดบ้างครับ
หนึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น
ผู้ชายที่เป็นมนุษย์ผัก

สอง อโนชาวมีแม่ที่ประเสริฐที่สุด
ผมเคยไปเยี่ยมอโนชาวสองครั้ง
เคยไปทำรายการโทรทัศน์
ได้คุยกับแม่อย่างที่เราทราบกันนะครับ
แม่ของอโนชาวเนี่ยดูแลปรณิบัติอโนชาวมา

ทำทุกอย่างครับ คอยดูแลเรื่องอาบน้ำพลิกตัวให้อาหารเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวสารพัดนะครับ
ทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งแม่ต้องเสียชีวิตไปก่อน เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา แปลว่าดูแลมาอย่างต่อเนื่อง สามสิบ ปี
นี้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกหรอกครับ
ภรรยานั้นเนี่ยอโนชาวยังไม่มี แต่ภรรยากับแม่ต่างกันเยอะครับ
คุณหมอแท้จริงสิริพานิชเคยเล่าให้ฟังว่า ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ จากรถชนกันทั้งหลายทั้งปวงในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่เนี่ย
ใครที่นอนติดเตียงช่วยตัวเองไม่ได้ ถ้ายังมีแม่อยู่แม่ดูแล
ถ้ามีเมีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมียหนีครับ
เพราะว่าอยู่ในสภาพช่วยตัวเองไม่ได้
ฉะนั้นความเป็นแม่ของคุณอโนชาวเนี่ย

แม่จึงได้รับรางวัลเยอะแยะ

สารพัดสารพันธุ์ที่สังคมจะมองเห็นความสำคัญ

ฉะนั้นเรื่องของอโนชาวยอดบุตร

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอพูดถึงอโนชาว
ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า
มีคนป่วยที่นอนติดเตียง

ทำอะไรไม่ได้เยอะเลยครับในประเทศไทย
เหล่านั้นเนี่ยอยู่ได้โดยสายออกซิเจน
ถอดสายเมื่อไหร่ก็เสียชีวิต
รอบตัวเนี่ยในเตียงบนเตียง
ระยงระยางไปด้วยสายต่างเยอะ
สายช่วยหลบหายใจ
มีสายสอดเข้าไปในจมูก
ให้อาหารทางคอสอดเข้าไปในจมูก
มีสายปล่อยปัสสาวะปล่อยอุจจาระ
สายให้น้ำเกลือสายให้เลือด

คนที่อยู่ในวัยอาวุโสเหล่านั้นเนี่ย

ไม่ได้รักษาตัวเพื่อหายครับ
รักษาเพื่อให้มีลมหายใจไปวัน
บางคนอยู่นานหลายปี

ก็มีหน้าที่หาเงิน

หมดเนื้อหมดตัวขายไล่ขายนา
เพียงเพื่อรักษาให้มีชีวิตอยู่อยู่รอด

เพราะว่าบางคนเนี่ยอายุมากแล้ว
แล้วเขาก็ต้องอยู่ในภาวะทรมาน
คนแก่ผู้อาวุโสผู้ป่วยแบบนี้หลายคนครับ
ถ้าเขาพูดได้เขาเขียนหนังสือได้
เขาจะบอกว่าขอตายอย่างสงบ
อย่าเอาสายระยงระยางมาใส่ไว้อย่างนี้ได้ไหม

เวลามองหน้าลูกหลานก็มองด้วยสายตาที่วิงวอน
บอกว่าทรมานเหลือเกิน

ลูกหลานก็ต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะเผลอเมื่อ
สายออกไม่อยากมีชีวิตอยู่ สงสารลูกตัวเองก็ทรมาน

เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว

ลูกหมอจะถอดสายยางเอง
ถอดเครื่องช่วยหายใจเองได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับหมอก็ต้องรักษาไปตามหน้าที่
ลูกถึงแม้จะปรึกษาหารือกัน

ที่จะกล้าไปบอกหมอว่า
ที่จะไปเอ่ยปากกับหมอว่า
ขอถอดเครื่องช่วยหายใจออกให้พ่อไปอย่างสงบ

มีความรู้สึกว่าใครไปทำอย่างนั้นเนี่ย

นี่เป็นเรื่องที่ผอืดผอมกันมาเยอะ

เรามีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาครับ
เป็นทางออกของเรื่องที่ว่านี้ครับ
เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ

พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ
ที่ประกาศใช้ไปแล้วนะครับ
ได้ระบุถึงสิทธิส่วนบุคคล
ในการทำหนังสือแสดงเจตจำนงไว้ล่วงหน้า

ผู้ป่วยไม่ประสงค์จะรับบริการสาธารณสุข
ที่เป็นไปเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตัวเอง

แต่ถ้าเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายก็คือว่า
ถ้าเรายังมีสติสตังค์ดีอยู่
เราเขียนเจตจำนงทิ้งไว้ได้เลยครับ
เขียนเป็นภาษาง่ายว่า

ขอหมออย่ารักษา
คือปฏิเสธการรักษาถ้าถึงขั้นต้อง
ใส่เครื่องช่วยหายใจเจาะคอ
เจาะถอดสายยางทางจมูกให้เลือดให้น้ำเกลือเจาะท้อง
ปล่อยอุจจาระจ่อท้องปล่อยปัสสาวะ
ระโยงระยางไปไม่รู้อะไรต่ออะไร
แล้วอยู่ในสภาพที่ยังไงก็ไม่หาย
อยู่ในภาวะที่อายุมากแล้ว

อยู่ไปก็หมดเงินหมดทองสำหรับลูกหลาน
ที่ต้องมาดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล
ฉะนั้นถ้าเขียนหนังสือจำนงไว้เนี่ย

ลูกหลานเขาเห็นเข้าคนอยู่ข้างหลังเขาเห็นเข้า

หมอก็กล้า และเต็มใจที่จะปฏิบัติตาม
เพราะถือว่าเป็นเจตนาของผู้ป่วย

ลูกหลานเองเมื่อได้เห็นอย่างนั้น

สบายใจที่จะให้หมอ
ถอดสายยางถอดเครื่องช่วยหายใจออก
เพราะว่าเป็นเจตนารมณ์ของผู้ตาย
นี่แหละครับเป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทย

แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้
สภาพที่เห็นอยู่สภาพที่เป็นไปในปัจจุบัน
ใครที่มีพ่อแม่ติดเตียงก็ต้องเจอภาวะอย่างนี้ครับ
คือ สงสารพ่อแม่ก็สงสาร
ต้องทนทุกข์ทรมานกับสายอะไรต่อมีอะไร

จ่ายค่าโรงพยาบาลก็หาไป
คนที่นอนอยู่บนเตียงก็ไม่คิดว่าจะหาย
แต่ว่ารักษาเพื่อให้มีลมหายใจอยู่ได้ไปเท่านั้นเอง
นี่คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังว่า
ขณะนี้ประเทศไทยมีพรบสุขภาพแห่งชาติ
อย่างที่ว่านี้ประกาศใช้แล้ว
ใครที่จะคิดว่าตัวเองจะทำเรื่องนี้ไว้

เขียนแล้วไปใส่ลิ้นชักไว้ตรงไหนก็ได้
ที่คิดว่าเมื่อตัวเองมีปัญหาแล้วลูกหลานจะไปเจอ
คุณหมอพลเดชบอกว่า
ไม่ต้องเขียนภาษาอะไรที่มันยุ่งยากมาก
เขียนใส่กระดาษ แล้วพับใส่กระเป๋า

ใส่ไว้ในกางเกงอยู่ตลอดอย่างนั้นก็ได้
เขียนข้อความสั้นว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิเสธที่จะรักษา

ใช้สายยางช่วยชีวิตอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
คือคนที่เห็นหมอเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจ

นำมาบอกเพื่อขีดเส้นใต้ให้ทราบกันวันนี้
อย่างน้อยเนี่ยก็จะทำให้คนเป็นลูก
ตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะว่าเป็นเจตจำนงของพ่อ
อย่างน้อยให้คนที่เป็นหมอเขาได้สั่งการได้สบายใจขึ้น
เขาไม่กลัวถูกฟ้องเพราะว่าเป็นสิทธิของผู้ป่วย

และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ